จริงถ้าคุณแม่มาเขาบอกว่า แองจี้เธอยืนขึ้นนะ
อ่า

เขายกขายอย่างนั้นด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้แสง

อ้าว music มา อย่าพึ่งสิ เนี่ยค่ะ

อ้าวมา นี่